มันคือแบบมันนาน มาก ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้ว มันจะมีสินทรัพย์ที่ตอนแรกดูเหมือนจะเป็นหลักทรัพย์ก็คือ สมัยนั้นก็คือแบบยังไม่มี
แต่พอปลายทางแล้วมันอาจจะไม่ใช่หลักทรัพย์ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับความตีความ
ถ้าในไทยเนี่ยเราหนึ่งคือเรามีกฎหมายเฉพาะ เรามีพรกสินทรัพย์ดิจิทัลที่ออกมาตั้งแต่ปีค่ะ
เนี่ยจริงๆเนี่ย มันสามารถถูกตีความลงเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าหลักทรัพย์ก็ได้ อืม อื
มันส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหน พี่หานมองยังไงเรื่องนี้?
ปัญหาอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดสมมุติเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะทำ volume ได้มากแค่ไหน
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือถ้าเกิดเราดูในเว็บไซต์กลตเนี่ย
ก็ยังไม่ได้จบไปเพียงปีที่แล้วเท่านั้น
หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการล้มกันไปหลากหลายเหรียญหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ แต่ว่า
ที่ขยันฟ้องมากก็กดดันราคาให้มีความผันผวนอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นขึ้นมาค่ะ
ก็เรียกว่าสร้างความฮือฮากับอุตสาหกรรมในเรื่องนี้มาก
เราจะพามาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะ
เพื่อมาวิเคราะห์กันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อเมริกาแบบนี้นั้น
จะส่งผลกระทบกับเมืองไทยอย่างไรนะคะ
แล้วก็การฟ้องร้องที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยจะทำให้ไทยเนี่ยต้องมีการปรับตัวตามหรือเปล่านะคะ
วันนี้ค่ะเราก็เลยเชิญแขกรับเชิญนะคะ คุณพีรพัฒน์หานคงแก้วค่ะ
กรรมการสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะคะ
ที่ปรึกษาด้านสินทรัพย์ดิจิทัลภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลตค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณพีรพัฒน์หานคงแก้วนะคะ หรือว่าพี่หานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ก็ถือว่าสัปดาห์ที่แล้วเนาะมีเรื่องร้อนแรง แต่ว่าเหตุมันเกิดที่อเมริกาวันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันว่าเหตุเกิดที่อเมริกาแล้วคนที่ไทยต้องเดือดร้อนอะไรกับประเด็นนี้บ้างนะคะ
แล้วก็ข้อหาน้อยกว่าแต่ข้อหาที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันทั้งคู่
ที่เป็นประเด็นหลักเลยคือการซื้อขายหลักทรัพย์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ทีนี้ต้องขอเล่าก่อนว่าจริงอย่างในอเมริกาเนี่ย
เขาไม่ได้มีกฎหมายกำกับควบคุมดูแล แต่ไม่ได้หมายความว่าความว่าผิดกฎหมาย ค่ะ
ทีนี้มันก็มีประเด็นมาตั้งแต่ต้นปีที่เหมือนกับว่า
แล้วสุดท้ายก็มาสั่งฟ้องเลยในตรงนี้
อาจจะเป็นเรื่องการเมืองจีนหรือเปล่า
กับว่าเขามีความจริงจังในการที่เหมือนกับ
เขาต้องการจะลิดรอนอุตสาหกรรมคริปโตของอเมริกา
ขึ้นมาจริง ๆ แล้วเพราะว่าเขาสั่งฟ้องเลย
ก็คือกลตก็ต้องปุ๊บก่อนที่จะแบบไปเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้นะ เขาปุ๊บเขา
ใช่เขาพูดเองด้วย แล้วแล้วอยู่ๆมาสั่งฟ้อง ค่ะ อ่า
เฮ้ยมีอะไรเขาพยายามเข้าไปหากลตเพื่อพูดคุยตลอดนะ อืม
แต่ว่ากรตสหรัฐเนี่ยก็ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจน ค่ะ
จริงถึงเขาจะฟ้องไปแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วย
ทั้งที่ในความเป็นจริงถ้าเกิดเราพิจารณาในคุณสมบัติเนี่ย
มันก็จะดูขัดแย้งกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมข้อนี้มันเลยถูกตัดไปหรือเปล่า
เหมือนว่าเป็นการกระทำที่แบบทำลายอุตสาหกรรม อืมก็มีเหมือนกันอืม
คือคล้ายกับเหมือนกับเหมือนกับคุยเหมือนกับไม่ได้คุยกันมาก่อน
จะว่า งั้นก็ได้ อืมเหมือนเขาแบบอยู่ประเทศเดียวกันแต่อาจจะแบบว่าอยู่ไกลกันเนาะ
แต่ว่าพอคราวนี้ย้อนกลับไปตรงที่ตัวที่เราบอกว่า
โดนฟ้องข้อหาคล้ายๆกันก็คือว่า
ให้แบบเหมือน หลักทรัพย์ให้บริการหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียน ให้ บริการซื้อขายหลักทรัพย์
แล้วมีการเรทขึ้นมาว่า
ที่มันเข้าข่ายว่าเป็นหลักทรัพย์ ทั้งอืม

มันไม่มีใครมองว่าสิ่งเหล่านี้มันมันเป็นหลักทรัพย์
เพราะคราวนี้มันมันมันก็มีเหรียญต่างๆเนาะ
แต่ในบรรดาเหรียญต่างๆเนี่ยก็คือแบบ
ถ้าใครที่ได้ติดตามข่าวก็จะเห็นว่าเหรียญอะไรบ้างนะคะ
ที่กำลังเป็นคดี อยู่ตอนนี้ ใช่เป็นคดี อยู่แล้วอย่ายังไม่ตัดสินยืดเยื้อ มานาน เพราะ เอ็กซ์ อาร์พีเป็นคดีอยู่แล้ว อืมอืม

อันนี้อยากให้พี่อธิบายนิดนึงว่า
คือทำไมสองเหรียญนี้มันถึงแบบไม่ได้โดนเหมือนกัน
โอเค ก็ทีนี้เราต้องพูดถึงตัวการตีความว่าอะไรเป็นหลักทรัพย์

มันเป็นเหมือนกับมาตรฐานที่ถูกใช้ในคดีปี หนึ่งเก้าสี่หก ได้

ไอ้สินทรัพย์เนี้ยมันถูกซื้อด้วยเงินไหม

แล้วก็มีการจ่ายปันผลผลประโยชน์
มีการดำเนินการโดยผู้ที่ขายเหรียญพวกนี้ ไหม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพิจารณาโดยคร่าวๆจากพ่อเนี้ย

มันก็สามารถตีเข้าได้เหมือนกัน
แต่ว่าอย่างที่เราพูดไปตอนต้น
คล้ายกับหุ้นที่มีปันผลจากผลกำไรมันจะมองมันจะพอมองแบบนั้นได้
แต่ว่ามันจะมีข้อหนึ่งที่บอกว่าผลกำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการดำเนินงานของผู้ขายเหรียญไหม
ตรงนี้มันจะมีความกำกวมนิดนึง เพราะว่าเหรียญคริปโตพวกนี้เนี่ยในตอนแรกที่มันถูกเสนอขาย ค่ะ
คราวนี้มันกระจายไปที่คนหลายคนเป็นจำนวนมากแล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นมองว่ามันจะมีสินทรัพย์ที่

แต่พอ ปลายทางแล้วมันอาจจะไม่ใช่หลักทรัพย์ก็ได้อืมอื

คนร้อยคนอาจจะมองไม่เหมือนกันเลยก็ได้ ค่ะ
คือแบบคุณเอากฎหมายเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว
มาใช้ตีความกับเทคโนโลยีในวันนี้
พูดง่ายคือเขาจะตีความว่าใช่หรือไม่ใช่อะก็ได้

ที่จะโดนคือมีเพียบมหาศาลเลยด้วยซ้ำ
หรือข้อที่บอกว่าแบบมีการหวังผลกำไร

ผมคิดว่าทุกคนซื้อเหรียญมันก็แบบหวังผลกำไรอยู่ แล้วนะครับ อืม อื
แสดงว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการตีความ

ก็ต้องโดนกันเกือบเกือบทั้งกระดานเลยหรือเปล่า

สมมุติเราพิจารณาตามทฤษฎีถามว่า
มีความเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้

คดีน่าจะเห็นผลในอาทิตย์อาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้านั้น
รู้สึกจะอาทิตย์นี้แล้วใช่ไหมอืม อือฮึ

ก็จะทำให้ คดีที่เหมือนกับเพิ่งฟ้องร้องไป

ดังนั้นการกระทำแบบนี้ของทางกลตสหรัฐอะค่ะ
ที่ออกมาฟ้องขยันฟ้องกับเรื่องของแบบการตัดสินใจว่าเป็นหลักทรัพย์ไหม

ถ้าสมมุติว่าผลกระทบที่เกิดขึ้น

พอหลังจากเกิดข่าวชุมชนคริปโตเขาก็อ่อนไหวเนาะ
ทุกอย่างคือมีข่าวร้ายร่วมก่อนนะ

กับอุตสาหกรรมคริปโตจากการกระทำแบบนี้

เกิด ขึ้นได้บ้าง ผมคิดว่าถ้าเกิดเรื่องนี้มันไม่จบโดยรวดเร็ว
นอมกับธุรกิจ ถูกไหมครับเพราะว่าเป้าหมายของ เอส อี ซี อันหนึ่งคือเหมือนกับว่าต้องการทำให้ธุอืม ใช่
กิจเติบโตเพื่อประเทศชาติ แต่ว่า อันเนี้ยเขาฟ้องเลยโด ค่ะ
ที่แบบไม่มีการคุยแล้วฟ้อง Coinbase ที่เป็นเด็กดีด้วยคือแบบ
มันเห็นชัดว่าเขาเอาจริง
และมันทำให้ส่งสัญญาณให้คนอื่นที่อยู่ในอุตสาหกรรม
ซึ่งมันก็จะมีเรื่องตลกนิดนึงที่
เมื่อประมาณแบบเดือนสองเดือนก่อน

เรามีการตีความหลักทรัพย์ที่ต่างจากอเมริกา
เราจะทำทุกอย่างเมื่อกับว่า ให้คุณได้เหมือนกับว่า ค่ะ

ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันมีมันมีนอกมีใน อะไรที่เราจะสามารถจินตนาการ ค่ะ
ได้แต่สิ่งที่จินตนาการได้อย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่า
ฝั่ง traditional ฝั่ง traditional เดิมอาจจะไม่พอใจจริง ๆ ก็ได้
ย้อนกลับไปนิดนึงคือพอเราพูดว่าในการฟ้องร้องเนี่ย พอพูดถึงว่าจัด
ว่าคริปโตเหล่านั้นเป็นหลักทรัพย์หรือเปล่าอะไร

ตอนนี้มันเหมือนหลอนนะในชุมชนคริปโต
ตกลงเป็นหลักทรัพย์เนี่ยมันดีหรือไม่ดี
ถ้าสมมติว่าพวกคริปโตต่างๆโดนจัดเป็นหลักทรัพย์
อันนี้ในไทยในอเมริกาฮะ ถ้า ในอเมริกาก่อน
ในอเมริกาจริงๆการหลักเป็นการถูกจัดเป็นหลักทรัพย์อะมัน
มันจะมีการควบคุมกำกับดูแลที่เหมือนกับว่าชัดเจน อืม

ถ้าเกิดมันถูกจัดเป็นหลักทรัพย์แล้วมีการสอบถามเกี่ยวกับงบการเงินของโปรเจกต์
มันก็คงจะตอบคำถามหรือว่า audit แนวทาง audit มันก็คงจะต่างออกไปจากบริษัทที่มีอยู่เดิม ทั้งหมดเลยอืม
แต่ถามว่าสุดท้ายถ้าเกิดการเป็นจัดถูกจัดเป็นหลักทรัพย์เนี่ยมันก็ไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องแย่
เท่ากับว่ามันจะมีการกำกับดูแลที่ชัดเจนและเข้มงวดขึ้น
คำถามคือเหรียญพวกนั้นมันได้คุณภาพทั้งหมดหรือเปล่า
ในแง่มุมมองกลตของสหรัฐหรือมุมมองของหน่วยงานกำกับ
เขาก็จะมองว่าเออสินทรัพย์เนี่ยมีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง
แต่ว่าพอไม่มีคู่นี้มันก็ฟรีนิดนึง
ถ้าเป็นหลักทรัพย์อาจจะทำให้คนเทรดอย่างมีสติกันมากขึ้นก็ได้เนาะ
อาจ จะเป็นไปได้ไหม อื มอันนี้

เพราะว่าในมุมมองของคนลงทุนมันก็ค่ะ
ใครก็คาดหวังผลกำไรทั้งนั้น

ไม่มองว่าผมอยากลงทุนเสี่ยงก็มีเหมือนกัน
มันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่บุคคลแล้วแต่ คนด้วยนะคะครับ

ถ้าสมมุติว่าการที่แบบเหรียญต่างๆเนี่ยกลายเป็นหลักทรัพย์ขึ้นมา

จริงการตีความหลักทรัพย์ของไทยกับอเมริกา
แล้วก็กฎหมายที่มีส่งผลต่อสินทรัพย์ดิจิทัล

มันค่อนข้างต่างกันโดยสิ้นเชิง
แต่ไม่ได้มีกฎหมายเฉพาะที่ควบคุมดูแลอะไร
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากำกับดูแลเป็นพิเศษ
ส่วนการตีความหลักทรัพย์ของอเมริกาใช้ Howey Test

ถ้าในไทยเนี่ยเราหนึ่งคือเรามีกฎหมายเฉพาะ
เรามีพรกสินทรัพย์ดิจิทัลที่ออกมาตั้งแต่ปีค่ะ
ที่ classify ออกมาว่าพวกนี้คือสินทรัพย์ดิจิทัล อืม
จริงๆอะ มันสามารถถูกตีความลงเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลหรือว่าหลักทรัพย์ก็ได้ อืม อื
โดยถ้าเกิดในของตัวพระราชบัญญัติหลักทรัพย์ของเราเนี่ยมันจะมีอยู่ สิบ ข้อ
มันจะมีบอกเลยว่าใน สิบ ข้อนี้มันมีอะไรบ้างที่เป็นหลักทรัพย์
โดยข้อ สิบ มันจะถูกเขียนว่า หรืออะไรก็ตามที่คณะกรรมการกลตกำหนด
หรือพูดง่ายๆคืออะไรก็ตามที่กลตชี้ว่าเป็นหลักทรัพย์สิ่งนั้นเป็นหลักทรัพย์ ที่ อืม
จริงกรตก็มีไทยก็มีอำนาจที่จะชี้ว่าอะไรเป็นหลักทรัพย์เหมือนอเมริกาเลย
เพียงแต่ว่าความแตกต่างคือเรามีกฎหมายเฉพาะเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติอยู่ๆกลตจะมาบอกว่าไม่
มันจะดูแปลกทันทีเพราะว่าเราเหมือนกับว่ามันมีกฎหมายเฉพาะ
ควบคุมเฉพาะออกมาแล้วใช้ได้มีคนได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้ว

คำถามถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมคำตอบคือมีความเป็นไปได้นะ
แต่ผมมองว่าค่อนข้างยาก

ผมจะผมจะกลายเป็นศูนย์ซื้อขายหลักทรัพย์ไหมครับ แล้วจะ ขอเอ่อขอใบอนุญาตศูนย์ซื้อขายหลักทรัพย์ยังไงบ้าง ต้องไปขออืม
เท่ากับว่าประเทศไทยยังมีศูนย์ซื้อขายหลักทรัพย์อีก เต็มไปหมด เต็มไปหมด เลย เต็ม ไปหมดเลย
อีกทีหนึ่งคำถามเราว่ามีความเป็นไปได้ไหมคำตอบคือยังมีความเป็นไปได้แต่อย่างที่บอกมันยาก

อืมค่ะนอกจากเรื่องหลักทรัพย์แล้วเนี่ยในตัวของการฟ้องร้องกันตอนนั้นเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะโกรธอะไรกันมากันนักกันหนา
อยู่ดีดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบไปเหมารวมแบบนั้นพี่หานมองประเด็นนี้ไง
คืองี้อย่างอันนี้คือเป็นปัญหาของการไม่มีกฎหมายเฉ
ทำให้ตรงนั้นมันเป็นรูกว้างๆที่เหมือนกับว่าจะทำตามก็ได้หรือไม่ทำตามก็ได้ ค่ะ
เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผมรู้สึกว่าแบบนี้เป็นบริษัทของซีซี่

ควบคุมดูแล เพราะว่ามันเป็นการที่ไม่มีกฎหมายเฉพาะ อืม
นี่แหละคือปัญหา นะฮะมันมี ความแตกต่างกันตรงนี้ อืม
ค่ะ นั่นเท่ากับว่าในไทยอะอย่างแบบ Binance เองเขาก็ไปร่วมกับ Gulf
เนาะแล้วก็เพิ่งได้ใบอนุญาตมาด้วย
แล้วพอคราวนี้ถ้าเกิดเขาเปิดบริการอะไรอย่างนี้จริง
เท่ากับว่าในไทยก็จะไม่มีทางในการเกิดปัญหาแบบเดียวกับอเมริกา
เพราะว่าเหมือนในไทยก็กำกับดูแลแค่ Binance ไทยไปเลย
ผมมองว่ามันไม่เชิงไม่มีปัญหาขนาดนั้น
จะไม่มีอิทธิพลกับ Binance Gulf Thailand แบบศูนย์เลยเหรอ? อืม

แล้วก็การสมมุติว่าถ้าเกิด Binance จะใช้
คุณก็ต้องผ่านหลักเกณฑ์ของไทยให้ได้
แล้วก็ต้องตอบคำถามของกลตไทยก็ได้ว่า
ก็แสดงว่ามันก็ไม่ได้เชิงว่าไม่มีปัญหาหรอก

ก็แสดงว่ากฎหมายมันมีความชัดเจนมันก็ดีกว่า ที่คลุมเครือ อืม อ่า
ก็อาจจะไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรเท่าอเมริกาหรอก
เพราะว่าไทยมันก็มีกฎหมายที่มันชัดเจนอยู่แล้ว
มันส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหน พี่หานมองไงเรื่องนี้ อืม
คือถ้าเกิดสมมุติเข้ามาสุดท้ายมันก็ต้องดูว่า

แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงว่าของที่มีอยู่ในมือใคร มีอะไรบ้างนะฮะ ค่ะ
คิดว่าก็น่าจะมหาศาล พอๆกันเลยนะครับอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แบบคู่คี่กันมานะ ฮะ อือฮึ
แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดสมมุติเข้ามาแล้วเนี่ย
เราก็ ต้องแบบพิจารณาตรงนี้ด้วย นะครับอืมอือฮึ

ซึ่งใบอนุญาตโบรกเกอร์เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เป็น
แต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่ว่ามันอาจจะมีคนที่เหมือนกับเป็นรายใหญ่
มันเป็นปัญหาที่สำคัญมาก เพราะ ว่ามันมีพฤติการที่แตกต่างจากตลาดหลักทรัพย์เดิมโดยสิ้นเชิง ค่ะ
เพราะว่าตลาดหลักทรัพย์ เดิมเนี่ยในแต่ละประเทศมันจะมีแค่แห่งหรือสองแห่ง อืม
ลองคิดภาพตลาดที่ไม่มีคนไปเดิน ก็จะไม่ค่อยมีคนอยากมาขายของ
แล้วตลาดที่ไม่ค่อยมีขายของ ก็จะไม่ค่อยมีคนอยากไปเดินเช่นกัน
มันก็เลยเป็นเหตุว่ามันอาจจะส่งผลกระทบแค่ในเรื่องของตัวใบอนุญาตเนาะ
อาจจะส่งผล กระทบในเรื่องของแบบทำให้ คนเข้าใช้หรือไม่เข้าใช้ อืมอืม
เพราะว่าคนย่อมอยากไปที่ที่มีของขายเยอะที่สุด ปริมาณราคาดีที่สุดอยู่ แล้ว อืม

ถ้าเกิดว่าเรามองว่าอเมริกาเนี่ยเขาเขาแสดงออกชัดเจนแล้วว่า
มันคราวนี้การขยับแบบรุนแรงแบบนี้ของอเมริกา
ถ้าเคสเนี่ยเขาทำสำเร็จแล้วก็มีในเรื่องของการตีความหลักทรัพย์
ถ้าเขาทำเรื่องนี้สำเร็จมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อการกำกับดูแลของเอ่อทั่วโลกบ้าง
ถ้าเกิดสมทบกับกำกับดูแลของทั่วโลกบ้างอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
แต่ว่าคือถ้าเกิดสมมติการกำกับดูแลก็จะมีฮ่องกงกับสิงคโปร์ที่เหมือนกับว่าเพิ่งออกกฎเกณฑ์กำกับดูแลชัดเจนมา
ถิ่นฐานของอุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยมันจะค่อนข้างไว
มันไม่ได้มีประเด็นอะไรว่าการย้ายถิ่นฐานมันจะเป็นปัญหา
หรือจริงถ้าผมพูด
ถ้าเกิดสมมุติเราเกิดเหตุการณ์คล้ายคลึงในลักษณะ นี้ ค่ะ

เหตุการณ์นี้อาจจะไม่จบภายในแบบอาทิตย์หรือสอง week
หรืออาจจะเป็นเดือนหรืออาจจะแบบสองสามเดือนด้วยซ้ำ
เพราะว่าคุณจะสามารถโอนสินทรัพย์ไปที่ไหนก็ได้ของทั่วโลก
อย่างรวดเร็วการเทขายการเข้าซื้อมันไวมาก
ทุกคนกระจายตัวไปแล้วสุดท้ายทุกอย่างก็เป็นปกติ
แล้วก็ผมมองว่ามันจะเร็วกว่าอุตสาหกรรมอื่นแน่นอน
คนคริปโตไวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว อืม
ไม่ได้มีออฟฟิศที่ไหน อืม เลยบนโลก ค่ะ
ทุกคนทำงานออนไลน์กันในแต่ประเทศ

แล้วก็แบบมีการตั้งสาขาในประเทศ

เพราะว่าที่อื่นเขาก็มีกฎหมายเฉพาะของเขา ใช่
อุตสาหกรรมในอเมริกาที่มันจะเกิดภาวะสมองไหล

ในประเทศที่มีกฎหมายชัดเจนนั่นเองนะคะ

จะมีรัฐบาลใหม่ในเร็ววันนะคะพี่หานมองว่าอยาก
จะฝากอะไรถึงรัฐบาลใหม่นิดหน่อยไหมว่าคนในชุมชนคริปโตเนี่ยคาดหวังอะไรกับการกำกับดูแลในอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัล เอาจริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่า

เขาไม่ได้คาดหวังให้เหมือนกับว่าแบบ
อะไรขนาดนั้นจริงๆอะแค่แค่อย่างน้อยที่สุดอะ
คือเหมือนกับว่าไม่ห้ามเราจนเกินไป

อันนั้นคือเหมือนกับว่าเราก็ค่อนข้างดีใจมากๆแล้ว
เพราะว่าจริงอุตสาหกรรมของเรา
มันคล้ายๆกับว่ามันยังไม่ได้เป็นส่วนใหญ่ของเศรษฐกิจ
อะไร ขนาดที่จะต้องได้รับการสนับสนุน ค่ะ
เคยมีคนบอกว่าเอ๊ะทำไมคริปโตมันไม่แบบไม่ปลอดภาษีเหมือนหุ้น
อะไรขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่า
การเทรดคริปโตเนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมเศรษฐกิจโดยตรงขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นในมุมมองของเราเราก็มองว่าแค่ไม่ห้าม
แล้วก็แบบ ไม่ต้องสนับสนุนเป็นพิเศษแค่ ค่ะ
แค่เหมือนกับว่าไม่ได้ห้ามเราแล้วก็ไม่ได้แบบต่อต้าน
อะไรแค่นั้นแค่นั้นก็ดีมากแล้วในมุมมองของเราครับ
ก็คือไม่ต้องห้ามแต่ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ไม่ต้องมีการแบบ
จริงจะห้ามอะไรขนาดนั้น แต่ว่า แค่เหมือน การ ปล่อย ให้ อืม หรือ แบบเปิดพวกเหมือน กับว่า
อย่างถ้าถ้าเกิดสมมุติให้พูดเลยก็อย่างสมมุติในปีที่แล้ว
คือจริงๆตรงตรงนี้เนี่ยคือมันก็มีปัญหาที่เหมือนกับว่าแบบ
มันก็ยังไม่ไม่ชัด แต่เหมือนกับว่าออกมาก่อน
เพื่อเหมือนคล้ายกับเขียนเขียนเสือให้วัวกลัวก่อน
เพื่อเหมือนกับว่าให้คนไม่ต้องทำจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
ซึ่งตรงนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเค

แล้วแบบเหมือนกับว่าแบบพออะไรที่มันดูจะมีปัญหาค่อยเอาลงใน sandbox อืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าการดูแลในเรื่องประมาณนี้ไปนะคะอือฮึ
โอเคค่ะวันนี้โอ้โหเราก็มา เคลียร์ในเรื่องประเด็นต่างๆ
ที่หลายคนอาจจะสงสัยกันเนาะว่ามันฟ้องร้องที่อเมริกา
แล้วจะมีเหตุการณ์อะไรกระทบในไทยหรือเปล่า
แล้วก็เรื่องของหลักทรัพย์ว่า เอ๊ะทำไมบิตคอยน์นะ

รวมถึงผลกระทบต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นในไทยไหม
เราก็ชัดเจนว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับอเมริกาขนาดนั้น
เพราะว่าอย่างไทยเองเนี่ยเราก็มีกฎหมายในการกำกับดูแล
ที่ชัดเจนกว่าอเมริกานั่นเองนะคะ

ที่มาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราค่ะ
ขอบคุณค่ะครับ
ขอบคุณครับ